คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นี่โอ้โหเป็นระเบิดลูกใหญ่เลยที่ทางก้าวไกลเนี่ย
ทิ้งระเบิดใส่ทุ่งดอนเมืองครับหมายถึงกองทัพอากาศค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกองทัพอากาศเองก็มีการชี้แจง
กรณีที่มีการเอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปบินร่วมไว้อาลัย
ให้กับในพิธีลอยอังคารของอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
แหมทางก้าวไกลเขาบอกว่าเรื่องนี้นะไม่มีทางจบง่ายๆแน่นอน
เพราะว่าเนี่ยมันคือภาษีประชาชนติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
ต้องเรียกว่าดุดันและเดือดมาก
เมื่อเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขพลพักจากค่ายก้าวไกล
ว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพเขตลาดพร้าว
เปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิดปูพรมใส่กองทัพอากาศ
ต่อคำชี้แจงกรณีใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก
ไปบินร่วมไว้อาลัยในพิธีลอยอังคารของพลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมี
อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นคำชี้แจงที่ไม่น่ารัก
ดูถูกประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินภาษี
เพราะการอ้างเป็นภารกิจฝึกร่วมกับกองทัพเรือ
และเป็นการแสดงความกระตันอยู่
ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจจับต้องไม่ได้นั้น
มันไม่สมเหตุสมผล
เห็นเงินภาษีของประชาชนเป็นเหมือนของตาย
จะใช้อย่างไรก็ได้โดยไม่ต้องเกรงใจเช่นนั้นหรือ
ผมจะต้องตั้งคำถามนี้ไปยังกองทัพเรือ
ว่าวันดังกล่าวได้กระทำการฝึกจริงหรือไม่
และมีปฏิบัติการร่วมจริงหรือไม่
และในวันดังกล่าว เรือหลวงบางปะกง

ต้องขอเรียนถามไปยังปปชว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องของบุคคล

หรือเป็นเรื่องของใครในการใช้จ่ายภาษี

ที่จ่ายให้เพื่อใช้ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ

หรือเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง
นอกจากคำชี้แจงของกองทัพอากาศแล้ว
ผมยังรอคำชี้แจงจากพลอากาศเอก

ว่าการกระทำการดังกล่าวของท่าน
เป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจหรือไม่
และถ้าเกิดเรื่องนี้ยังถูกเงียบถูกปกปิด
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังการเลือกตั้ง
ผมจะมีโอกาสเข้าไปขุดคุยทำงาน

ผมไม่หยุดไว้แค่นี้แน่ แล้วเจอกันครับ

ถ้าใครสังเกตดูจะเห็นว่า
แต่ละครั้งที่กองทัพต้องมาชี้แจงต่อกรรมธิการทหาร

ตอบคำถามแบบที่ตัวเองต้องการตอบเท่านั้น
พอถูกตอนเข้าตาจนก็บอกง่ายว่าไม่มีคำตอบ
ชั่วโมงนี้หากกองทัพไม่ใจแคบจนเกินไป
เปิดตาดูเปิดหูฟัง
จะเห็นและได้ยินเสียงของประชาชน
ที่มีต่อภาพลักษณ์ของเหล่าทัพ

ซึ่งไม่ใช่การชื่นชมและยกย่องเหมือนในอดีตแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน